กลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้นะคะ
มาดูอุบัติเหตุที่เป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลย

หรือว่าทางกสท โทรคมนาคมกว่า สามสิบ คนเนี่ยนะคะ พาไปเที่ยวที่ภาคเหนือครับ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ารถบัสคันนี้เนี่ยตกเหวที่บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็เป็นเหวลึกประมาณร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
คนขับรถเนี่ยเขารอดชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าขณะที่รถกำลังตกเหวเขากระโดดออกมาจากรถ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตมากถึง สิบแปด คน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ได้ช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บ

หลังเกิดอุบัติเหตุรถร่วมบขสเก้า
เสียหลักพลิกคว่ำตกเหวลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
บริเวณทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด บึงหลัก หนองน้ำเขียว
ตำบลด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
ขณะที่พาชมรมผู้สูงอายุของทางบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน

นายอุดมสมมาตรคนขับรถเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าขณะที่ขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ
รถเกิดเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในเขาพลึง
แล้วทางนี้เนี่ยเป็นทางโค้งลงเขา
คนขับยอมรับว่าไม่ชินทาง
แต่ว่าจังหวะที่รถกำลังจะตกเหว
คนขับกระโดดออกมาจากรถแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คน

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาแล้วนะคะ
การค้นหาก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร
เพราะว่าเหวลึกเลยที่ตกลงไปนะคะ

ขณะที่พันเอกสรรพชัยหัวนันนะคะ

ก็ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้แล้ว

เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลการช่วยเหลือ
ซึ่งก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องของระเบียบที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วย
ขณะที่นายมณีธรรมเทียนรองประธานชมรมผู้เกษียณอายุ

ชมรมค่ะก็มีมาตรการช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิตอยู่แล้ว
แต่หากใครที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์การสื่อสารแห่งประเทศไทย
ก็จะได้รับเงินเยียวยา สองแสนบาท
แล้วก็ภรรยาอีกหนึ่งแสนบาทโดยทายาทของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็สามารถนำใบมรณบัตรและเอกสารทางราชการที่เกี่ยวข้อง
สามารถแสดงเจตจำนงเพื่อมาขอรับเช็คเงินสดได้ที่สหกรณ์อย่างน้อย เจ็ด วันค่ะ
มาดูเรื่องของการทำประกันการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันบ้างนะครับ
เพราะมีทั้งผู้บาดเจ็บมีทั้งผู้เสียชีวิต พลตำรวจเอกอำนาจ อันอาจงามกรรมการบริษัทรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะครับก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสั่งการให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้บาดเจ็บและญาติผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
พร้อมเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองด้วยนะครับเพื่อจะไปดูแลและให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น
ตอนนี้ได้ประสานไปทางบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดให้เข้าช่วยเหลือดูแลในเรื่องค่าสินไหมทดแทน
ให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ซึ่งกรณีผู้เสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทน
รายละ แปดแสน บาท ผู้บาดเจ็บสาหัสจะได้รับค่าสินไหมทดแทน
รายละ สามแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ ด้านนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการ
เพื่อความปลอดภัยทางถนนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
ซึ่งก็บอกว่าน่าจะเกิดจากความไม่ชำนาญเส้นทางของคนขับ เนื่องจากว่าเป็นรถโดยสารที่ไม่ประจำทาง
คุณผู้ชมคะจากการสำรวจของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน
กรณีการเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะแบบประจำทางและไม่ประจำทางปี สองพันห้าร้อย
เกิดอุบัติเหตุมากกว่าร้อยครั้งนะคะ และมีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าสิบ คน
สาเหตุเกิดจากคนขับไม่ชำนาญทางหรือขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ
ขณะที่ผู้โดยสารเองก็ไม่นิยมที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
พอเกิดเหตุรุนแรงก็จะทำให้เกิดการกระเด็นออกมานอกรถนะคะ
หรือว่าอาจจะถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนบาดเจ็บและเสียชีวิตนั่นเองค่ะ